ช่วยเจ้ามาเรียมกันหน่อย

ร่วมกันกับสัตวแพทย์ทะเลนะครับ
เป็นสัตวแพทย์สัตว์ทะเลหายากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
จิตอาสากลุ่มพิทักษ์ดุหยงก็มีการเฝ้าติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ดูแลอาการของมาเรียมนะครับที่บริเวณอ่าวดูหยง
ที่บริเวณบ้านเขาบาตูตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
นะครับล่าสุดเจ้ามาเรียมนั้นเหมือนจะมีแรงว่ายน้ำขึ้นแล้วนะครับ
ร่วมกับครูโค้ดแล้วก็เกลือแร่
อาการก็ดีขึ้นว่ายน้ำได้บ้างแล้วหายใจเป็นปกติ
กลิ่นในช่องปากลดลงอัตราการหายใจก็ สองถึงหก ครั้งต่อ ห้า นาที
อัตราการเต้นหัวใจก็หนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งต่อนาทีก็ดีขึ้น
แล้วก็มีการพยายามเจาะเลือดกันแต่ว่ายังไม่สามารถจับมาบังคับได้
นะก็ให้สารเขาเรียกว่าให้สารน้ำผ่านการสวนทวารเข้าไป

ก็มีการตอบสนองในทางที่ดีต่อเรื่องของการต่อต้านยายาต้านเชื้อต่างนะครับ
เริ่มมีความอยากกินอาหารมากขึ้นกินย่าเองได้บ้าง
ตราการเต้นหัวใจก็ช้าลงแสดงว่าก็เริ่มดีขึ้น
ไม่แบบว่าหัวใจแบบตื่นเต้นมากเกินไปไม่ช็อกนะฮะ
หายใจได้นานขึ้นสามารถดำน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ
สัตวแพทย์ก็ลงเข้าไปอยู่กับมาเรียมโดยการสับเปลี่ยนเวรการลงไปคอยประคองเพื่อความปลอดภัย
และช่วงเช้าก็ได้มีการพยายามนำมาเรียมออกไปจากชายฝั่งสักประมาณยี่สิบเมตร
ให้มันเริ่มว่ายน้ำข้างกันนะฮะกับเรือสีส้มหรือว่าแม่ส้มของมันนะฮะ
ทีมสัตวแพทย์เองก็คอยระวังอยู่ไม่ห่างแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของมาเรียมให้ให้ดีขึ้น
แต่ก็อยู่ในสายตาของทีมแพทย์ตลอดเวลานะครับ
ก็เอาใจช่วยมาเรียมให้เป็นปกติให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ